ดูเรื่องสามีภรรยาอีกสักคู่หนึ่งคุณนัทพงศ์ค่ะ
เรื่องนี้สามีสั่งห้ามไม่ให้ภรรยาไปเที่ยว
เรื่องนี้ก็เลยทำให้สามีภรรยาเนี่ยมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยฝ่ายหญิงโทรเรียกเพื่อนชายคนสนิทมา
มากับพวกรวมสามคนบุกถึงห้องพัก
แล้วก็แทงสามีจนสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ อ้าว
โดยประมาณแผลใหญ่สองแผลยาวประมาณสิบเซน
อีกหนึ่งแผลยาวประมาณห้าเซนรวมเป็นสามแผล
อันนี้เป็นจังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปช่วยนายสุริยาสุธารัตน์นะคะ

ใช่แล้วตอนที่เข้าไปเนี่ยคือยังไม่เสียชีวิตค่ะ
ยังนอนหายใจรวยรินอยู่ในห้องตรงเมืองใหม่บางพลี
แต่สุดท้ายเนี่ยคือเขาช่วยไม่ทันช่วยไม่ไหว

เราจะย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิดหน้าหอพัก
ซึ่งบันทึกภาพเอาไว้ว่ามีผู้ชายสามคนเนี่ย
คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าหอพักของผู้ตายตรงนี้
แล้วหลังจากนั้นสามคนนี้ค่ะก็บุกเข้าไปที่ห้องพัก
ซึ่งอยู่ชั้นห้าอันนี้ก็คือภรรยาเขาโทรเรียกมา
หลังจากนั้นสามคนเนี่ยพอมาถึงหน้าห้องก็เคาะประตูเรียกให้เปิดประตู
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตตรงประตูนะคะ
ตอนที่เขาเข้าไปมีผู้หญิงเดินสวนออกมา
เดินสวนออกมาสามคนเข้าไป
แล้วก็เกิดหลังจากนี้ก็จะเกิดการทำร้ายร่างกายกัน
จนสุดท้ายเจ้าของห้องพักคือผู้ชายคนนี้
ก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุทั้งสามคนได้แล้วนะคะ
ก็คือนายเปรมสุขทองโคตรเป็นเพื่อนชายคนสนิท
แล้วก็นายจีรพันธ์หินนอกนะคะเป็นคนแทง
นายชายาศรีวงศาสามคนนี้ค่ะที่เข้าไปในห้องนั้นเนี่ยนะคะ
ก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก

ผู้ตายกับแฟนสาวมักจะมีปากเสียงกัน
เพราะว่าฝ่ายหญิงชอบออกเที่ยวกลางคืน

นางสาวกนิษฐาหรือว่านางสาวนิว
ซึ่งเป็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะ
บอกว่าคบหากับนายสุริยาประมาณห้าเดือน
รับว่าเป็นคนชอบเที่ยวแต่ก็ไม่บ่อย
วันนั้นเนี่ยแฟนดื่มเบียร์ไปสองขวดก็เมา
แล้วเห็นเธออาบน้ำแต่งตัวก็คิดว่าจะออกไปเที่ยว
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
แฟนนุ่มคว้ามีดมาข่มขู่เธอกลัว
ก็เลยตัดสินใจโทรตามเพื่อนชายคนสนิทที่ทำงานด้วยกัน

เขานอนทับกันอยู่แล้วแล้วคนที่เจ็บที่โดนแทงตายคือแบบ
เขาโดนก่อนใช่ค่ะหนูไม่รู้ว่าใครโดนก่อนแต่ว่าหนูเห็นคนนั้นก่อน
พอเขาออกไปอะหนูก็มาเห็นแฟน เจ็บ อยากบอกอะไรกับครอบครัวแฟน เขาเขาไม่ตายเลยพี่เขา เขาแล้วเขา อืม เขาขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเราไม่โทรตามอีกฝ่ายหนึ่งมามันก็อาจจะไม่เกิดเรื่อง
นายเปรมสุขบอกว่าฝ่ายหญิงโทรมาให้ไปรับ

ผู้ตายกลับใช้มีดฟันที่หางคิ้วเพื่อนเขา

จนเพื่อนพลั้งมือเอามีดแทงนายสุริยาค่ะ

และจะส่งฝากขังสารจังหวัดสมุทรปราการในวันพรุ่งนี้นะคะ
โอเค
นี่ก็ครอบครัวก็ไปที่ห้องพักนะคะ
เพื่อที่จะไปอัญเชิญวิญญาณของผู้เสียชีวิต

แต่ว่าถ้าพูดถึงว่ากินวันหนึ่งขวดสองขวดเนี้ยเอออันนี้ใช่ แต่ว่าเป็นถ้าติดเหล้าเนี่ยไม่ใช่เลยค่ะ มีเรื่องกับแฟนเขาเขาก็มีบ่อยค่ะแต่เขาไม่บ่อยกว่านั้นบ่อยกว่าที่บอกแต่คือเขาแบบว่าเหมือน ไม่
แฟนเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือถ้าไม่ไหวจริงเขาบอกแล้วทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแบบหนักมากเขาก็เขาไม่เคย